ที่ไทยรัฐเจาะประเด็นได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ
ล่าสุดก็สามารถคว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวทีฮ่องกงฟิล์มอวอร์สมาได้
โดยรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างที่มีงบจำกัดและเนื้อหา
ยังเป็นการตอกย้ำความกังวลของชาวฮ่องกงต่อการปกครองของจีน

ภาพยนตร์สั้นต้นทุนต่ำที่รวมเรื่องราว ห้า เรื่องราว
สะท้อนภาพอนาคตอันมืดมนต์ของฮ่องกงในอีก สิบ ปีข้างหน้า
ถ้าหากฮ่องกงยังถูกปกครองอย่างเข้มงวด ภายใต้พรรคคอมมิวนิสต์จีน
หรือกลุ่มเยาวชนที่ศรัทธาต่อแนวทางของพักคอมมิวนิสต์
โจมตีร้านค้าของเพื่อนบ้านในท้องถิ่น
รวมถึงร้านหนังสือที่ถูกกล่าวหาว่าขายหนังสือต้องห้าม
ฉากที่เจ้าหน้าที่รัฐวางแผนลอบสังหารนักการเมืองท้องถิ่น

เพื่อนำไปสู่การผ่านกฎหมายความมั่นคงที่เข้มงวด
ไปจนถึงฉากการเผาตัวตายของผู้ประท้วงหญิงสูงวัย

ซึ่งถึงแม้เนื้อหาทั้งหมดจะเป็นเพียงเรื่องแต่ง
ความสัมพันธ์ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับฮ่องกง
ซึ่งมีอยู่ในขณะนี้ได้เป็นอย่างดี

และได้รับเสียงตอบรับที่ดีเกินคาด
แม้จะถูกจีนแผ่นดินใหญ่สั่งห้ามฉาย
ซึ่งเป็นรางวัลสำคัญในวงการภาพยนตร์ฮ่องกง
เทียบเท่ากับออสการ์ของฮอลลีวูดในครั้งนี้
ก็ยิ่งเป็นเครื่องการันตีถึงความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี
รางวัลที่ได้มาเป็นการย้ำเตือนเขาว่า

รางวัลนี้ทำให้พวกเขามีแรงเดินหน้าทำงานหนัก
เพื่อผลิตภาพยนตร์ด้วยหัวใจและความกล้า
แม้ว่าจะมีงบประมาณเพียงจำกัด
โดยก่อนที่จะมีการประกาศผลรางวัลนี้
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้
ทำให้ชาวฮ่องกงใส่ใจต่ออนาคตของพวกเขามากขึ้น
และการที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ก็นับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ขณะที่หนึ่งในห้าผู้กำกับเจ้าคุณวัยระบุว่า
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นตัวสะท้อนความกลัวของชาวฮ่องกงที่มีต่อจีนแผ่นดินใหญ่

พวกเขาไร้ซึ่งความกลัวต่อจีนแผ่นดินใหญ่
และคณะกรรมการในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่ให้รางวัลนี้
ก็แสดงจุดยืนของพวกเขาให้เห็นแล้ว
อย่างไรก็ตามหลังการประกาศผลรางวัลเสร็จสิ้น
พบว่ามีสื่อจีนน้อยมากที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรางวัลนี้
อกจากนี้สื่อในฮ่องกงไต้หวันและสหรัฐ

สถานีโทรทัศน์แห่งชาติจีน
รวมทั้งสื่อในโซเชียลมีเดียของจีน
รวมทั้งบริษัทที่ได้สิทธิ์ในการถ่ายทอดสดพิธีมอบรางวัล
ตัดสินใจที่จะไม่ส่งสัญญาณถ่ายทอดไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์